ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะแต่ก็อยากฟังความคิดเห็น
คุณผู้ชมเหมือนกันรถอีแต๊กหรือว่ารถไถนาเดินตามเนี่ย
คือเขามีการรวมกลุ่มกันนะคุณเพื่อที่จะไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชนที่นครนายก
แต่ทีนี้พอไปที่เที่ยวแล้วเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าโอ๊ยรำคาญ
เสียงมันดังก็เลยแจ้งตำรวจให้มาจับ
คือถ้ามาคันเดียวก็ดังนะ นี่ยี่สิบเก้าคันค่ะ
นี่คุณตำรวจก็เลยมาเลยปิดปี้ปิดปิดไปไหนฮะเข้าโรงพัก
ใช่ถามในมุมคุณผู้ชมหน่อยคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
นี่มองดูนะคุณสืบสกุลที่แรกดิฉันคิดว่า
เฮ้ยเป็นคารวาลอะไรหรือเปล่าขบวนแห่อะไรหรือเปล่า
ขบวนรถแห่หรือเปล่า แต่เนี่ยเขานัดกันมาเที่ยวแบบนี้
แล้วจริงเขามาเที่ยวแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะ
เออโอ้โหมากันแล้วเสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันดังมากจริงค่ะ
คราวนี้ได้มาเที่ยวโรงพักซะงั้นเลยฮะ
ขับมาแล้วก็มาจอดที่โรงพักสภเมืองนครนายกนี่แหละ
ตำรวจเชิญมาค่ะนี่ตีโค้งขวาเลี้ยวเข้าไปจอดที่โรงพักแล้ว
ซึ่งเชิญทั้งหมดมาจากเขื่อนขุนด่านปราการชน
จริงอยู่ไม่ไกลจากโรงพักนะสักประมาณยี่สิบกว่ากิโลค่ะ
แต่ทีนี้คือเชิญมาทำอะไรมารับทราบข้อกล่าวหา
เพราะชาวบ้านเขาร้องตำรวจมาบอกว่าคุณตำรวจไปดูหน่อยสิ
คาราวานรถอีแต๊กพวกนี้ขับบนท้องถนนแล้วเครื่องยนต์มันเสียงดังเหลือเกินเนี่ย
ทำยังไงดีตำรวจก็เลยไปตรวจสอบค่ะ
แล้วก็เชิญทั้งหมด ยี่สิบเก้า คันมาที่โรงพัก
โอ้โห นี่พอมาถึงนะก็คุยกับทุกคนนั่นแหละ
คือเธอก็บอกนะบอกว่าเนี่ยพวกเรารวมกลุ่มรถอีแต๊กมาขับมาเที่ยว
มาจากบ้านบางแตนที่บ้านสร้างปราจินบุรี
มาที่เขื่อนขุนด่านปราการชนนี่แหละ

ปกติพวกเราก็รวมกลุ่มมาเที่ยวกันแบบนี้เป็นประจำ
เป็นประจำทุกปีเลยนี่งงมากเลยนะ

แล้วทำไมรอบนี้ตำรวจถึงเชิญมาโรงพักล่ะ
ยังไม่ได้เที่ยวเลยค่ะแล้วก็เชิญมาโรงพักซะก่อนเดี๋ยวลองดูไหม
ลองฟังหน่อยไหม เดี๋ยวเธอบอกว่าอย่างนี้นะ
อุตส่าห์ขับเลี่ยงถนนแล้วนะ
ไปในพื้นที่การเกษตรเพื่อจะไปถึงสถานที่ที่อยากจะเที่ยว
แต่สุดท้ายมาโดนจนได้คุณผู้ชมลองฟังไหม
ว่าเสียงแต๊กเนี่ยจะดังขนาดไหน

อันนี้มันแล้วแต่มุมของแต่ละคน
แต่ว่าดิฉันว่าคือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็อาจจะรู้สึกว่า
มันรำคาญมันเสียงดังหรือเปล่าเลยไปแจ้งตำรวจไง

คันไม่เท่าไหร่ผ่านไปเลยก็

จริงข้อหานี้คุณผู้ชมโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นนะแต่

ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเขาปรับไปสามร้อยบาท

แล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะซึ่งเอาจริงนะคุณผู้ชม
อีแต๊กรถไถนาเดินตามที่คุณผู้ชมได้เห็นได้ยินเสียงอยู่เนี่ยนะ
เวลาที่เขาไม่ได้ใช้ในงานการเกษตร
ก็จะถือว่าเป็นรถที่ชาวบ้านเขาเอามาดัดแปลงแบบนี้ค่ะ
ทำเป็นพ่วงใช้บรรทุกพวกข่าวของบรรทุกคนบ้าง
เอาง่ายเลยเป็นรถสารพัดประโยชน์รถอเนกประสงค์
แต่เสียงของมันเนี่ยทำยังไงดีล่ะคุณสืบสกุล

แต่อันนี้มีการปรับแต่งไว้นะแต่งซะรถสวยเลยนะฮะ
คือเดี๋ยวนี้เวลาเราไปเที่ยวตามชุมชน
เขาจะใช้รถอีแต๊กในการ พานักท่องเที่ยว
เที่ยวชมไร่ชมทุ่งอะไรแบบนี้มันก็เพลินดีนะฮะ

แต่นี่คนขับเขาอุตส่าห์อยากมาเที่ยวเอง
เลยเขาบอกไม่ได้มาเที่ยวสองปีนะเพราะช่วงโควิด
มารวมกันปีนี้โอ้โหดันต้องมาเที่ยวที่โรงพักซะงั้นนะฮะ

คันเลยนะอันไหนเป็นยังไงสุดท้ายก็ปรับไปนะคะ
โอ้แต่ขับข้ามจังหวัดมาแบบนี้นะคุณนะ
มาจากปลาจีนเพื่อมานครนายก
จริงก็ไม่ไกลกันหรอกฮะแต่ว่าอาจจะแบบว่า
คารวาลเขายาว ยี่สิบเก้า คันนะคะ ครับ